คุณผู้ชมครับคดีหวยสามสิบล้านเจ้าปัญหาที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนดูเหมือนว่าจะมีการขยายผล
แล้วก็แตกออกไปเป็นเรื่องอื่นอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ
เหนือจากคดีหลักล่าสุดคือเรื่องของคลิปเสียงสนทนา
ของผู้หญิงสามคนที่ถูกปล่อยออกมาสี่คลิปแล้วนะครับ
โดยชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
วันนี้นางสาวฟ้าซึ่งเป็นพยานในฝั่งของครูปรีชายอมรับว่า
เธอคือหนึ่งในเสียงที่สนทนากันจริงนะครับ
แล้วก็มีการพาดพิงถึงบุคคลอื่นอีกหลายคน
บอกว่าเป็นการพูดคุยสนุกในกลุ่มเพื่อนเท่านั้น
แต่มีคนเอาคลิปไปปล่อยเพื่อหวังทำลายเธอ

ว่าอะไรนะท่านกับท่านอย่าไปติดต่อหาป่า อ๋อใช่ใช่ใช่
ต่อ พวกนี้เขาก็กลัว ใช่ไหม ติดต่อ ไฟฟ้าใช่ไหม เขา กลัว ให้ติดต่อติดต่อพวกนี้เขาจะต่อรองกันว่า เอ่อจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะให้ช่วยอะไรเงี้ยก็ไปฟ้องทิ้งไว้ไงเหมือนมีโอกาสฟ้องมีมูลฟ้องไว้ก่อนแล้วมาต่อรแล้วก็หมายถึง ใครหมายหมายถึงว่าให้พี่ ให้พี่ฟ้าแจ้ง ถอนน่ะเหรอ องกันในภายหลังอะ

ที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เผยแพร่ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม

สนทนาดังกล่าวเป็นการพาดพิง

เพื่อแลกกับการช่วยเหลือในบางกรณี

ฟ้องเรียกค่าเสียหายกับสื่อรายละ ห้าแสน บาท

สนทนากับเพื่อนและฝากขอโทษบุคคลที่ถูกพาดพิง

ไม่ได้ปฏิเสธเลยเป็นเสียงพี่

เราก็รู้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาแบบ

แต่คนที่เอาออกมาเผยแพร่เนี่ยเจตนาคืออะไร

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พบกับหญิงคนหนึ่ง

คลิปเสียงดังกล่าวเป็นการคุยกัน

ในลักษณะสนุกสนานตามภาษาผู้หญิง

แต่กลับถูกผู้อื่นนำไปแชร์

ยืนยันว่าไม่ใช่นางนกต่อ

จากนี้จะหาจังหวะพูดคุยกับฟ้า
ให้เข้าใจซึ่งกันและกันเหมือนเดิม
เหมือนรับงานมาจาก บุคคลคนหนึ่ง พี่อันนี้
อันนี้ ไม่ว่าใครอาจจะ
เข้าใจผิดเขาได้แต่ว่าพี่ยืนยันว่า ไม่ใช่
แล้วตอนนี้ทางคนชื่อพอเนี่ยได้ติดต่อไปพูดคุยกับทำความเข้าใจกับ
ฟ้าหรือยัง คือคืออยากจะคือพี่
พยายามจะให้เขาคุยกันแต่ตัวต่อตัวตัว
ฟ้าเองเนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังแบบรู้สึกแบบเหมือนไม่ไว้วางใจไง
เขารู้สึกแบบเฮ้ยทำฉันทำไมอะไรเงี้ยก็มีบ้างที่จะคิดมันคิดได้หมดแหละค่ะตอนเนี้ยสามารถจะเข้าใจอะไรกันผิดได้แต่เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ย เดี๋ยวพี่จะให้ คุยกันและให้ปรับความเข้าใจกัน
เรื่องนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา

ไม่ให้จบง่ายสั่งตรวจสอบคลิปเสียง
หากมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงใคร

โดยส่วนตัวไม่รู้สึกกังวล ก็เดี๋ยวมันคงอยู่ในขบวนการของสอบสวนกลางเขาอยู่แล้ว
ขณะที่พลตำรวจโทษธิติราช หนองหานพิทักษ์

จากคลิปดังกล่าวยืนยันไม่กังวล
ที่ผ่านมากำชับให้ผู้ใต้บังคับบัญชา

กลับมีกระแสเรื่องการรับเงินเกิดขึ้น

ทำงานจะพิจารณาคลิปเสียงดังกล่าว
ว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่

ยึดหลักธรรมอภัยให้กับคนไร้ค่า

เชื่อว่าคนพูดเท็จจะไม่มีที่ยืนในสังคม

ผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันมีว่า
คนเหล่านี้จะไม่มีที่ยืนในสังคม
สุดท้ายจะไม่มีที่ยืนในสังคม

แล้วก็มันไม่มีมันไม่คู่ควรที่จะไปทำ

เผยแพร่ออกมาอีกอย่างแน่นอน

คงต้องใช้วิจารณญาณให้มากขึ้น
ในการรับข้อมูลข่าวสารต่าง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน